คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
หลายคนอาจจะได้ติดตามข่าวนี้แล้วจากเหตุหึงโหดที่มีอดีตแฟนเก่าบุกมาที่คอนโดแฟนสาว
แล้วพาเพื่อนมาแปดคนรุมทำร้ายรุ่นพี่คนสนิทของฝ่ายหญิงจนต้องเย็บถึงเจ็ดสิบแปดเข็มนะคะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อนางสาววันวิสาเมฆสัมพันธ์นะคะเธอเป็นนักศึกษาอายุสิบเก้าปี
โดที่เกิดเหตุอยู่ปฐุมธานีนะคะล่าสุดเนี่ย
นายนัทหนึ่งในผู้ก่อเหตุมามอบตัวกับสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงนะคะบอกว่า
เขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับอดีตแฟนของนางสาววันวิสาที่ชื่อในต่อ วันเกิดเหตุกินเหล้ากันอยู่แล้วเห็นว่าในต่อทะเลาะกับนางสาววันวิสาทางโทรศัพท์ เลยยกขโยงกันไปจะไปคุยเคลียร์ไม่ คิดเหมือนกันว่าเพื่อนจะไปก่อความรุนแรงแบบนี้ยืนยันว่าทั้งกลุ่มไม่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครมีปืนตามที่กระแสข่าวออกมามีแค่มีดกับขวดเบียร์นะคะ
และเขาเองไม่ได้เมาและไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรในเรื่องของการเกาะเหตุครั้งนี้จริง
แต่ก็คือไปเพราะเป็นห่วงเพื่อน พันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราศาสตร์
ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายอีกสองคนแล้วนะเบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาสามข้อหาด้วยกันคือ
บุกรุกเคหสถานร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ล่าสุด
ของล่าสุดนะคะคุณผู้ชมตำรวจสพคลองหลวงจับตัวในต่อคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
นายธีรโชธโพนาวัยยี่สิบเอ็ดปีเขาบอกแบบนี้นะคะ
เขาเนี่ยหลังก่อเหตุไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านเพื่อนเอื้ออาทรที่พระนครศรีอยุธยา
เขาบอกว่าจริงเขาไม่ได้เลิกกับนางสาววันวิสานะที่บอกว่าเลิกกันไปสามเดือนไม่ได้เลิก
แต่ว่าฝ่ายหญิงนั่นแหละมีคนอื่นชื่อออส
วันนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงบล็อกเฟสเขาก็เลยโทรคุยกัน
ฝ่ายหญิงเป็นคนท้าเขาเองว่าแน่จริงก็มาที่คอนโดสิ

พังประตูเข้าไปก็เพราะอยากจะรู้ว่าคนชื่อออสที่ว่าเป็นนุ่มใหม่เนี่ยอยู่ในห้องไหม
และที่ฟันเพื่อนรุ่นพี่ก็เป็นเพราะว่า
ก็ผู้ชายคนนี้แหละเป็นคนแนะนำในออสให้รู้จักกับแฟนสาวของเขา